ก็ก็ไปร้านอาหารกับเพื่อนนะครับผมก็ มี

หนึ่งพันสองนะฮะ ก็ หน้าโหว

เจอเพื่อนเขาใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนเขาครบทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนกวาง ครบแล้วก็จุดพลุแล้วก็
ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบเขาส่งมาให้แล้วเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยค่ะ

บันไดก็เห็นว่าแบบคนเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่ทำให้เรา say yes คะวันนั้น จริงๆ

ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะก็เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีนะคะแล้วเราก็ประทับใจในตัวเขาอะค่ะ เอาจริงๆอย่างก่อนหน้านี้มีการเปรยๆกันไหมครับว่าแบบจะแต่งอะไร เงี้ย มีไป จะ ขออะไร
คุยแต่ว่าไม่ได้พูดว่าขนาดว่าเราจะ
ผมแล้วก็คือแต่ว่าเรามี aim มี goal เดียวกัน
แบบในอนาคตแบบเราจะเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตนู่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
ก็มันก็ใกล้เคียงครับว่าแบบเหมือนเราคุยเรื่องแต่งงานกัน
ยังไม่เคยคุยขนาดแบบว่าแต่งนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือรวบมาวันวันพิเศษวันที่สอง อะไรที่ทำให้เราแบบมั่นใจ
มั่นใจว่าเขา เพราะว่ามันระยะเวลาที่
ก็ตอนแรกเนี่ยผมผมต้องบอกอย่างนี้ครับ
คือตัวผมเองเนี่ยเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เพราะว่าคือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแต่งงานเลยตั้งแต่ผ่านมานะครับผม
แล้วก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่ที่ที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ

พี่แบบพี่เปลี่ยนพลึบพับอย่างนี้เลยนะแบบ
ก่อนหน้านี้พี่ยังพูดว่าพี่ไม่ไม่เชื่ออะไรเงี้ย
ก็คือตอนนั้นเรามีคำถามในหัวว่า
เราเนี่ยไม่เชื่อเรื่องแต่งงานหรือว่าเรายังไม่เจอกันแน่อะไรเงี้ย
คือเราก็เลยให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่ว่าพอพอถึงวันหนึ่งมันมันอ๋อเข้าใจแล้วว่า
คนที่แบบเขาจะแต่งงานเขาเขารู้สึก
หวานเองเขาพิสูจน์ยังไงบ้างคะ?

ให้ความสร้างความใจให้กับ เรา ค่ะ จริงๆอย่างที่อย่างที่บอกนะคะว่าเราเราเรียนรู้กันมาจากความเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราคุยกันได้ค่อนข้างหลากหลายอะค่ะคือเรา
คุยกันได้ได้ในทุกในทุกเรื่องอะค่ะแล้วก็
หลายครั้งที่เรามีปัญหาแล้วเขา

ในในความในมุมที่เขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีมุมอ่อนโยนมีมุมที่น่ารักอะค่ะ
แล้วก็เขาไม่ได้แค่เข้ากับหวายได้

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆด้วย

ว่าอันนี้คือก็มีคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับถามว่าเร็วไปไหม
ตอนแรกอันนี้คือแบบความความคิดแรกแวบแรกของคนรอบตัวคือเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือกวางมองอย่างนี้ครับกวางมองว่าคือครั้งนี้มันไม่ใช่การทดลองแล้วครับ
เพราะว่าเราอายุเราไม่ใช่แบบจะมาทดลองชอบใครรักใครอะไรอย่างนี้แล้ว
มันคือแบบมันคือว่าเราต้องพยายาม ทำให้ครั้งนี้มันสำเร็จมากกว่า
มากกว่าแบบมาลองแล้วว่าอะไม่ใช่ก็ไม่ไม่ใช่ก็เลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ก็อันนี้ก็เลยรู้สึกว่า แทนที่เราจะไปเสียเวลาอีกตั้งนานเลยใช่ไหมครับ
เรามีตอนนี้เราเดินมาครึ่งชีวิตแล้วเหลือแค่ครึ่งชีวิตเอง
แทนที่เราจะเอาเวลาที่เหลือไปมีความสุขแบบเป็นชีวิตคู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่ามันเลยไม่จำเป็นต้องมีรอเวลาอะไรนานมากแค่นั้น ส่วนตัว
คือ อ่ามีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ที่ที่ผมทำให้ผมมั่นใจเนี่ยก็คือว่า มีเหรอมี
คือผมเนี่ยเป็นคนคนที่มีความอดทนน้อยครับ
เวลาคนคนงอแงคนทะเลาะด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ทน
แต่ว่าคนนี้ทน ทนทนได้อะก็ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบมั่นใจว่า
เออคนนี้แหละน่าจะอยู่ได้อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าถ้าเสริมจากที่พี่กวางพูดก็คือ
หวานเชื่อว่าหลายคนบอกว่ามันมันเร็วไปใช่ไหมคะ
แต่ว่าตลอดชีวิตอะค่ะเราก็ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะ
คบกันมานานแค่ไหนสุดท้ายพอเปลี่ยน status มันก็คือการเรียนรู้
แล้วมันก็เรียนรู้กันไปจนจนแก่จนตายไปข้างหนึ่งอะค่ะ
เราก็จะได้มีเวลาที่จะมาเรียนรู้คือขอแต่ง
แต่ว่ายังไม่ได้ว่าจะแต่งวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
Plan อีกประมาณน่าจะเป็นปีอะครับ

เพราะว่าเราต้องมีเวลาเตรียมงานค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย

ก็ลดลดการปะทะก็ต้องตามใจแหละครับผม อยากได้แบบไหน

กับทางครอบครัวก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะกล้าที่จะเลือก reference เดี๋ยวให้เดี๋ยวขอให้มันผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อนค่ะ อย่างคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ ตัว ครอบครัวทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้าง ครอบครัวกวาง happy ดีครับผมแล้วก็เอ่อคุยกับ
คุณแม่หวานก็ happy ดีอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าก็คือเขาเขาห่วงเรื่องเรื่องการวางแผน
ก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็แบบแนะนำวิธีนู่นนี่อะไรมาอย่างเงี้ยครับผม
ก่อนไปเซอร์ไพรส์บอกเขาได้แอบไปคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ มีครับ
ก็เขาวางใจที่แบบให้เราเป็นคนดูแล
ทำให้เราจัดฉากเซอร์ไพรส์มา ใช่ครับผมเหน็ดเหนื่อยมากในการเซอร์ไพรส์ที่จับ
ผิดสุดๆเลยคนเนี้ย อืม โอเคก็รอเหลือเตรียมงานเนาะ ค่ะ ครับ ใช่ค่ะรอ เหลือทำงาน ปีหนึ่งระยะเวลาประมาณอีก
นะครับผมคิดว่านะฮะ อ่า เดี๋ยวเชิญพี่ๆด้วยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ